ทำอาชีพอะไรก็ต้องรักในการทำอาชีพนั้น
เพราะอะไรอะเนี่ยมาแล้วค่ะรายเดอร์คนนี้มาส่งอาหารที่บ้านหลังนี้
บ้านนี้เขามีกล้องวงจรปิดรายเดอร์ไม่รู้หรอก
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะพอลงมาปุ๊บดูออเดอร์ในมือถือ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยหยิบอาหารจากกล่องท้ายรถ

ทีนเขี่ยเสร็จแล้วก็เอามือปัดปัดไปอีกเดี๋ยวนะทำไมคุณไม่เอามือแบบเลื่อนหรือดันไปตั้งแต่แรกอะ

อีกนิดเดียวไปถึงที่วางแล้วคุณเดินไปก็ได้ไปวางเบาเขาเป็นอาหารเดี๋ยวมันเละเทะหมด
แล้วสุดท้ายต่อให้คุณเอาตีนเขียวคุณก็เอามือดันอีกอยู่ดี
ใช่ แต่ที่จะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์เจ้าของบ้านซึ่งอยู่ในบ้านแล้วก็เห็นเหตุการณ์แล้วไม่พอใจเดินออกมาแล้วครับ
ใช่ค่ะนี่เดินออกมาต่อว่าต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้เขาเห็นช็อตที่เหมือนกับโยนนะ

เออเสร็จแล้วเขาก็ตอบว่าเขาก็เลยถามไงคุณโยนอาหารแบบนี้มันเสียหายนะคะ
เดอร์ตอบกลับว่าไม่ได้โยนผมแค่วางไว้แล้วก็จ้องตาแบบจ้องตาขมึงทึงเลยค่ะ

ตัวผู้หญิงคนนี้เจ้าของคลิปเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกลัวเหมือนกันนะ
เห็นเขาจ้องตาเขม่งเนี่ยผ่านอะไรนะหมวกกันน็อก ใช่
หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวหนูก็กลัวรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่หนูก็ชี้มือไปที่กล้องวงจรปิด
เมื่อกี้เห็นจังหวะไหมว่าเจ้าของบ้านชี้มือไปที่มือชี้มือไปที่กล้องวงจรปิด
ค่ะแล้วก็ปรามบอกว่าที่บ้านมีกล้องนะพี่นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย ใช่ ค่ะ ก็คือหลบแล้วล่ะ เออเพราะ รู้ว่ามีกล้องจับเหตุการณ์ได้ทั้งหมดเนี่ย
ดูเพิ่งเห็นช็อตที่แบบเอาเท้าเขียถุงอาหาร เออนั่นสิฮะ
โกรธมากตกใจมากเลยค่ะเอาคลิปนี้มาโพสต์อุ้ย
แล้วคนก็ไปคอมเมนต์นะคือเขาก็บอกว่า
เอาจริงพอพอเห็นแบบนี้นะ
ตัวเธอน่ะไม่อยากสั่งอาหารผ่านแอปนี้แล้ว
แล้วอาหารที่เราต้องทานเข้าไปแล้วให้ลูกเราทานด้วย

แล้วก็รับตาเราเนี่ยยังมาจะมาทำอะไรแบบนี้กับอาหารเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะฮะบอกแจ้งต้นสังกัดเลย
รักงานตัวเองอย่าทำงานเลยนะครับ

บางคนบอกไม่รับคำขอโทษนะครับรับเป็นเงินสดนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหขอบอกว่านิสัยแย่มาก
ใช้คำที่หนักกว่านี้นะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอย่าเหมารวมรายเดอร์คนอื่นนะครับ ใช่

ซึ่งคนที่ตั้งใจส่งอาหารถึงมือลูกค้าเนี่ยผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ตั้งใจทำ
ผมว่ามันอยู่ที่สันดาลคนมากกว่าเขาพูดแบบนี้เลย
สุดท้ายบริษัทต้นสังกัดติดต่อมาไหม
ติดต่อมาค่ะเพราะว่าอะไรบริษัทติดต่อมาขอโทษ
เขาบอกว่ารายเดอร์คนนี้เดี๋ยวเขาจะตัดแต้มความประพฤติเป็นการลงโทษ

ตัวรายเดอร์คนนี้ก็โทรศัพท์มาหาผู้หญิงคนนี้ค่ะมาขอโทษ

ตัวเธอรับคำขอโทษนะแต่เธอไม่ลบคลิปเพราะว่าอยากให้เป็นตัวอย่าง
จะได้รายเดอร์คนอื่นจะได้ดูไว้แล้วก็ไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
คลิปสั้นนะแต่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากในโลกโซเชียลเลย